ตอนที่แล้วที่บ้านดินฝูเจี้ยน ในการแข่งขันเทศกาลพระจันทร์เต็มดวง ทีมสีแดงใช้ความแข็งแกร่ง ของทีม สวัสดีค่ะทุกคน ตัวตลกสามคนที่สุดๆก็คือจางเลี่ยงนะคะ โต้กลับ
เนื้อที่หยางกุ้งหรูมีปัญหาเอาลงหม้อไปแล้วและหยางกุ้งหรูออกจากจตุรเทพไป คุณไม่มีวิธีเอาชนะเขาหรอก
นี่ต้องแบบนี้เหล่าสตาร์เชฟเอาพลังออกมาให้หมดโอ้ย

สตาร์เชฟ เริ่มณบัดนี้
ทุกท่านครับ จากยุทธการอาหารที่บ้านดินฝูเจี้ยน

พวกเราขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
พวกคุณทุกคนได้รับเป็นจตุรเทพทั้งห้าของสตาร์เชฟ

เย้เยี่ยมยอดแน่นอน
การแข่งขันวันนี้คือสุดยอดความท้าทายโดยใช้อาหารเป็นสื่อกลางของภาษา

ตูดิโอสตาร์เชฟในวันนี้จะมีแขกผู้มีเกียรติมาอีก ห้า ท่าน

ตอนนี้พวกเรามาต้อนรับพวกเขาทั้งห้ากันเลยครับ

วันนี้พวกเรามาต้อนรับคนพิเศษมากๆทั้งห้าคน

ยังเป็นชาวต่างชาติที่ชื่นชอบอาหารจีนมากเลยครับ

คุณพ่อก็หวังว่าจะยกให้ผมต่อ ดังนั้นที่ผมมาประเทศจีนก็เพื่อจะมาเรียนอาหารจีนครับ ว้าว ยินดีต้อนรับอันตงมาจากประเทศรัสเซีย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหมีลา ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาเรียนรู้วิธีทำเต้าหู้ทรงเครื่องสูตรเสฉวน ผัดเผ็ดเต้าหู้หมูสับหรือหมูสองไฟ แล้วก็เสี่ยวหลงเปาด้วยค่ะ
ว้าว ยินดีต้อนรับมีลาจากยูเครนนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเสี่ยวชิงครับ ครอบครัวผมพวกเขาอยากมาดูแฟนของผมกัน
เธอเป็นคนจีน แต่ว่าเธอทำอาหารไม่เป็น ผมเลยคิดว่าถ้าพวกเขามาจะทำอาหารให้เขาได้ทานกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อจริงของฉันก็คือลีหมิงเย่ ฉันกับแฟนไปเที่ยวทะเลด้วยกันค่ะ
ติกมากๆเลยนะคะ ฉันชอบประเทศจีน
สวัสดีครับ ผมชื่อหลีเซียวหลง ลิเซียวหลงเหรอ
ผมชอบก๋วยเตี๋ยวของจีน ดังนั้นผมมาเมืองจีนก็รู้ว่าก๋วย
ตี๋ยวทำยังไง จากนั้นผมกลับประเทศไปก็สอนให้กับแม่แล้วก็ลูกๆถึงวิธีทำ
หลีเสี่ยวหลงผู้รักก๋วยเตี๋ยวขอบคุณครับ
ฉันรู้สึกว่าพวกเขามาก็ยิ่งเพิ่มความยากให้กับพวกเรานะคะ คือมาก่อกวน
ภารกิจของคุณในวันนี้คือ พวกคุณสามารถเลือกชาวต่างชาติคนหนึ่งด้วยตัวเอง
ถือว่าเขาเป็นนักเรียนของคุณ นั่นก็คือพวกคุณได้เป็นอาจารย์แล้ว
เพื่อได้เข้ารับการสอนจากแต่ละบุคคลไป วันนี้เพื่อนของเราสอนดีหรือไม่ดี
ก็อยู่ในกำมือของพวกคุณแล้วนะ ผมเองยังเอาตัวไม่รอดเลย
ผมจะต้องมีสิทธิ์น้องแล้ว ใช่อันตง อยากรับอันตงเป็นศิษย์น้อง
ยกมือได้เลย อืม จตุรเทพทั้งห้าไม่มีปัญหานะครับ
พวกคุณเลือกอันตรงทั้งหมด สิทธิในการเลือกยกให้อันตรงนะครับ
ฮัลโห ล อืมฉัน ทำอาหารเก่งนะคะ ถ้าคุณเลือกฉันทักษะทำอาหารของคุณจะแจ่มแจ่มแจ่มแจ่มมาก
ฉันฉลาดคุณเลือกฉันได้นะฉันฉลาดฉันฉลาดมากๆเลย
ผมก็ฉลาดแต่ฉลาดน้อย
คุณอันตรงสิทธิในการเลือกตอนนี้อยู่ในมือคุณแล้วคุณจะเลือกใคร
คุณเดินเข้าไปหาสตาร์เชฟคนนั้นได้เลยครับเชิญ

คุณมีลาใครอยากเลือกคุณมีลา
ใครอยากกินหมี่ก็เลือกคุณหมี่ลา

งั้นหมีลาคุณรู้สึกว่าระหว่างหวังหลินกับอายะ

ไม่ทันไรก็เลือกแล้วนะนั่นอายะเอาละ

พวกเรามาฟังกันว่าพวกเขาจะพูดอะไรเย่อีเชียน
มีประโยคนึงในภาษาจีนก็คือชายหญิงได้คู่กันทำงานยังไงก็ไม่เหนื่อย
และฉันประทับใจคุณมาก ฉันเชื่อว่าในวันนี้คุณทำได้ดีที่สุดแน่นอน
ผมเป็นเชฟอาหารจีนมาห้าปีแล้ว
ครับหลีเสี่ยวหลง คุณต้องเลือกให้ดีๆนะครับ

ให้ผู้หญิงทำอาหารเป็นเรื่องง่ายครับ
ตามีแววนะ
เชิญเหลียนเสี่ยวหลงไปยืนข้างเย่อีเชียนครับ
ใครจะเลือกหมิงเย่ยกมือขึ้นได้เลย

รับไหม เธอดูเหมือนรังเกียจว่าผมไม่เข้า ท่า เออ เออเมื่อกี้
เขาพูดว่าทำอาหารมาห้าปี ดังนั้น เอ่อ ใช่อ๋อใช่ ทำอาหารมาห้า

เลย เอาละครับ
ทีนี้การจับคู่กับอาจารย์ทั้ง ห้า ก็สำเร็จแล้วนะครับลำดับต่อไป
จะมาดูการท้าประลองของเราในวันนี้กันนะครับ
การปรุงอาหารจีนถือเป็นเสน่ห์เอกลักษณ์พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ
ที่อาหารตะวันตกทั่วทั้งโลกก็ไม่สามารถที่จะเปรียบได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ส่วนผสมในอาหารจีน
ใช้คำว่าสุดยอดมาพูดก็ไม่เกินความจริงสตาร์เชฟทุกท่านครับ
ด้านหลังของพวกคุณตอนนี้มีกล่องลับทั้งห้าวางอยู่
ข้างในกล่องลับทั้งห้านั้นมีวัตถุดิบที่ไม่เหมือนกันเลย
ตอนนี้ขอเชิญอาจารย์ทั้งห้าท่านไปเลือกเตากันได้ครับ

เอาล่ะทุกท่านครับ เปิดกล่องนี้ดูกัน
ก็จะเห็นวัตถุดิบหลักแล้วนะครับ

โอ้โห โอ้โห โอ้

อะ โอ๊ย

ว้า

เปิดแล้วนะ โอ้ โอ้ ไส้หมูนี่นา

มันก็คือแบบว่าอุดอุดอุดอุดตรงนี้นะ

ฉันว่าเนี่ยทำให้คนทุกข์เกินไปแล้ว
นะ อันนี้มันคือชิ้นส่วนของหมู
ให้คนต่างชาติมาทำแบบนี้มันก็คิดไม่ถึง

ว่าวันนี้พวกคุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบและมีฝีมือการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมยังไง
ภายใน หกสิบ นาทีนี้พวกคุณทุกคนจะต้องทำอาหารกันให้เสร็จสมบูรณ์
สามสิบ นาทีก่อนหน้า พวกคุณจะต้องใช้เพียงการอธิบายให้สิทธิ์ของคุณเท่านั้น
สามสิบ นาทีสุดท้ายทุกท่านจึงจะสามารถร่วมกันทำอาหารรสเลิศด้วยกันได้ครับ
ครับ ตอนนี้เชิญสตาร์เชฟทั้ง ห้า ท่าน นั่งลงบนเก้าอี้ด้านข้างได้เลยครับ
สตาร์เชฟมันโหดไปแล้วนะเนี่ย โหดจริงๆอะจะฆ่ากันเหรอ?
ในการแข่งขันในครั้งนี้พวกเราจะเลือกอาหารหนึ่งในห้าจานนี้เป็นจานที่ดีที่สุดและได้รับชัยชนะไป
และผู้ได้รับชัยชนะนั้นในการแข่งด่านต่อไปจะได้สิทธิพิเศษหนึ่งอย่าง ดังนั้นอาจารย์ทุกๆท่าน สู้ๆนะครับ
ก่อนหน้านี้ตอนที่ยืนทำหน้าเตาด้วยตัวเอง ถึงแม้มือไม้จะยุ่งไปพลวันก็รู้สึกว่าชะตาชีวิตอยู่ในกำมือตัวเอง
แต่ตอนนี้หลังจากที่ต้องมานั่งอยู่บนเก้าอี้สูงๆเนี่ยทันใดนั้นก็ไม่รู้จะเอามือกับเท้าวางไว้ตรงไหนดีครับ
อาจารย์ทั้ง ห้า ท่าน ลูกศิษย์ทั้ง ห้า คน เวลานับถอยหลัง หกสิบ นาที
การแข่งขันในตอนนี้ เริ่มได้ ก่อนอื่นผมอยากได้ กระเทียม แล้วก็ต้นหอม อือฮึกระเทียมก่อนอื่นเอาหม้อที่มีหูสองข้างใบใหญ่ มา แล้วก็ อบเชย แล้วก็ต้นหอมขิงข่า